ไปที่ชัยภูมิกันอีกทีท่านอดีตภูมิกับสืบสวน
คือตัดสินใจเกษียณแล้วเนี่ยเปิดฟาร์มเลี้ยงวัว
คุณรู้ไหมครับคุณผู้ชมครับน้องทั้ง สองท่านวัวอะไรอะ
วัวตัวนี้พิเศษตรงไหน นอกจาก ที่มันจะเป็นพันธุ์ฮินดูบราซิลแล้ว ตรงไหนคะ

ที่ข้างจูของมันหรือลึงของมันเนี่ย

มันมีขวัญสองข้างเลย

มันเป็นการเข้าตำราพญาวัวที่จะให้ลูกดก
อ๋อเหรอ นี่นี่เขาชี้ให้ดูนี่นะฮะ
คุณผู้ชมครับพันธบทเอกสรวิทย์มาอิน
อดีตผู้กำกับสืบสวนกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชายภูมิเจ้าของ
สรวิทย์ฟาร์มนะฮะ มอบเงินสดสองล้านบาทเลยให้กับนางดวงดาวพิมพ์ขุนทศเจ้าของฟ้าหลังฝนฟาร์ม
เป็นค่าตัวของเจ้าครอบบ้า สองพันยี่สิบเอ็ด วัวพันธุ์ฮินดูบราซิลอายุ หนึ่ง ปี สาม เดือน
ตัวใหญ่ลักษณะดีทีเดียว มีขวัญที่บริเวณนั้นที่ผมบอกไปที่อวัยวะเพศของมันทั้งสองข้าง
ครับ มันไปตรงกับตำราสุดยอดพญาวัวครับถ้าเชื่อกันเหลือเกินว่าถ้าเป็นแบบนี้นะลูกจะดกสายพันธุ์จะดี
พันธุ์ตำรวจเอกสรวิทย์บอกว่าหลังเกษียณมาเนี่ยนะก็อยากทำฟาร์มวัว
อยากตั้งศูนย์เพาะน้ำเชื้อโคพันดี
ให้เกษตรกรในชายภูมิเนี่ยนะฮะหรือว่าทั่วประเทศได้เลี้ยงกัน
ก็มาเจอเจ้านี่แหละเจ้าครอบบ้าสองพันยี่สิบเอ็ดเนี่ย
ฟ้าหลังฝนฟาร์มแห่งนี้ก็มาติดต่อขอซื้อพ่อพันธุ
ตอนแรกเจ้าของตั้งราคาเท่าไหร่รู้ไหม สองล้านห้าแส เท่าไหร่คะ
บาทเขาต่อเหลือสองล้านสองล้านไม่พอ
ขอคืนบาทด้วยนะแก้เคล็ด ก็จ่ายไป หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทสิครับ
ก็แพงอยู่ อ่าโดยเจ้าครอบบ้า สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยนะ
มีจุดเด่นคือมีขวัญอยู่สองจุดนี้นะฮะ
มันมีนิสัยซุกซนอยู่ไม่นิ่งเลยนะเจ้าของบอกว่า
ลับง่ายที่จะปราบให้เจ้าครอบบ้ามันอยู่เฉยก็คือ
ใช้ไม้เขียหรือว่าเกาที่อวัยวะเนี่ยของมันนี่แหละนะฮะ
มันจะนิ่งหายซุกซนทันทีเลยผมเดาแทนมันว่ามันน่าจะเพลินนะ
วัวพันฮินดูบราซิลเนี่ยนะวัวมันเป็นวัวโครงร่างใหญ่ครับ
ใหญ่กว่าพันธุ์อื่นถ้าเอาน้ำเชื้อมาผสมกับแม่พันธุ์อเมริกันบรามันเนี่ยนะครับ
จะได้ลูกผสมที่โครงร่างใหญ่ให้เนื้อมากเหมาะสำหรับเลี้ยงวัวพันเนื้อ
เออนะฮะอันนี้ก็ได้ความรู้อีกอย่างนะว่าลักษณะนี้คือวัวที่จะมี น้ำเชื้อดีพันธุ์ดี